ข่าวใหญ่วันนี้ที่คุณผู้ชมต้องรู้ก็คือเรื่องของหมอชนะครับ
วันนี้ไทยรัฐลงเอาไว้ในหน้าหนึ่งเลย
หมอทวีสินขอโทษปากวัยทำเข้าใจผิดหมอชนะ
ติดเชื้อเพิ่มสามร้อยห้าดับอีกศพคนห้าจังหวัดต่อคิวโกลหน
ขอเอกสารออกนอกพื้นที่
นี่คือข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมต้องรู้ในเช้าวันนี้นะครับ
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเรามาว่ากัน
คือตอนเช้าเนี่ยนะครับคุณหมอทวีสินท่านได้แถลงเกี่ยวกับการใช้แอปหมอชนะนะครับ
ท่านพูดชัดเจนครับตอนนั้นนะฮะว่า
ถ้าไม่โหลดมาใช้แล้วคุณไปติดโควิดนะคุณจะมีความผิด
ท่านใช้คำว่าถ้าเกิดว่า พบว่าคุณป่วย
แล้วไปดูในโทรศัพท์มือถือของท่าน
ไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะ
เท่ากับว่าคุณละเมิดพรกรฉุกเฉิน
ละเมิดพรกรแปลว่าทำผิดกฎหมาย
ทำผิดกฎหมายเนี่ยระบุชัดเจนเลยนะคะโทษกี่ปีนะ
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ เท่านั้นแหละค่ะ นี่ฮะ
พอแถลงแบบนี้นะครับก็นำไปสู่เรื่องของ
การวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะเรื่องของแอปพลิเคชันหมอชนะ
บอกว่าต้องใช้ควบคู่ไทยชนะนี่นี่อันนี้หมอชนะนะ
ถ้าเข้าปั๊บต้องถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปแบบนี้ฮะนะครับ
แล้วก็ใช้เพื่อติดตามตัวครับ
คือถ้าพบว่าใครเนี่ยนะติดเชื้อโควิดสิบเก้าไม่มีแอปหมอชนะเนี่ยนะ
จะถือว่าคุณมีความผิดตามพรกรฉุกเฉินฉบับใหม่
อย่างที่น้องปุ้ยกับน้องก๊อฟได้ให้ข้อมูลไปเมื่อสักครู่นะ
เอ้าฟังเสียงหมอทวีสินตอนเช้าก่อน
ครั้งนี้เน้นย้ำว่าจะต้องมีแอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
เพื่อการติดตามตัวนะครับ ซึ่งเดิมนี้เราใช้ไทยชนะอยู่
แต่ต่อไปคือการมีหมอชนะจะต้องเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะ เมื่อเช้านี้พูดคุยกันในที่ประชุมของสบคชุดเล็กนะครับ
บอกว่าต่อไปนี้ใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี้แล้ว
แล้วพบว่าไม่มีการติดตั้งแอปหมอชนะ

ละเมิดในข้อกฎหมายมาตราสิบเจ็ด เอ่อ ฉบับที่สิบเจ็ดนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะค่อยๆเข้มข้นขึ้น
เพราะว่ามีหลายครั้งเราไม่สามารถที่จะ ติดตาม
ในการระบาดระลอกนี้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง อ้าวนี่
มีคุณผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาว่าตกลงจะให้ใช้แอปหมอชนะหรือไทยชนะ
ถ้าเป็นไปได้นะผมตอบแทนทางสวบคเขา

คู่กันไปเพื่อความแม่นยำของข้อมูล
เมื่อการไม่มีแอปหมอชนะจะเป็นความผิดแน่นอนครับ
อยากรู้ไหมว่าเขาวิจารณ์กันยังไงบ้างเมื่อวาน

มันก็มีนะคนไทยที่มีมือถือ อีกกลุ่มหนึ่งคือแล้วถ้ามือถือรุ่นเก่าล่ะโหลดแอปไม่ได้ล่ะ เยอะด้วย ฮะ ค่ะ
ไม่ใช่สมาร์ทโฟน อ่าไม่ใช่สมาร์ทโฟนบางคนบอกว่าก็เข้าไปใช้แล้วนะแต่มันไม่เสถียรเนี่ยพอเข้าแอปปั๊บมันเข้าปั๊บแล้วมันเด้งออก
แล้วก็มีความยุ่งยากในขั้นตอนการใช้งาน บางคนก็วิจารณ์ว่าต้องมีแอปอะไรอีกมากมายไม่เข้าใจนะ
ความแตกต่างระหว่างไอ้ไทยชนะกับหมอชนะเนี่ยบางคนก็บอกว่า ไม่มีแอปในมือถือผิดกฎหมายเนี่ย

ทุกคนก็โพสต์ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือใคร

เรากลัวโควิดแล้วเราต้องกลัวติดคุกด้วยเหรอ

ต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรถูกไหมฮะ
แต่ไม่มีก็ใช้บันทึกแทนได้ครับบันทึกแทนได้ก็คือใช้เขียนนะครับ
ในเวลาไล่เลี่ยกันท่านก็ยังโพสต์ขออภัย
หากทำให้เข้าใจผิดว่าไม่มีแอปถึงติดคุก ในข้อความเต็มก็คือ ค่ะ
หากท่านติดเชื้อและปิดบังข้อมูลรวมถึงไม่พบแอปหมอชนะมีความผิดตามข้อกำหนดครับ
เขาเรียกอะไรนะหลายชั้นมาก มาถึงชั้น ค่ะ หลายซ้อน
คืออันนี้เรายังเขาเรียกอะไรอะกรองมาแล้วนะ
จริงมีโคศกรัฐบาลมีคุณอนุทินนะมาถึงคนใหญ่สุดครับ
มาถึงคนใหญ่สุดสี่โมงเย็นนายกรัฐมนตรี
ครับผมนะฮะบอกผ่านเพจไทยคู่ฟ้าว่า
กระแสข่าวคนไม่โหลดแอปไทยชนะแล้วมีความผิด
ยืนยันว่าไม่ได้มีความผิดอะไร
ถ้าใครมีโทรศัพท์ที่โหลดแอปไม่ได้ก็ต้องลงทะเบียน
เพื่อให้ควบคุมได้ว่าจะไปไหนต่อไป
อย่างไรต้องเขียนแผนต่างเพื่อให้ตรวจสอบได้
ใครมีโทรศัพท์ที่โหลดได้ก็ขอให้ช่วยกัน
แต่อันนี้ฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่งนะ
อย่าไปฟังข่าวที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
จะเกิดความตกใจกันไปหมด
ผมเองก็ไม่ทราบว่าจะเขียนกันไปเพื่ออะไร
โทษสื่อเหรอคะ

อันนี้อันนี้ต้องยอมรับนะวันนี้
คราวนี้สื่อเขาก็เขียนจากข้อมูลที่ได้ฟังแถลงแหละ
ใช่ก็คือคุณหมอทวีสินแถลงแบบนั้น

วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงชัดเจนเลยนายกโบ้ยสื่อเขียนข่าวทำให้
โทษทุกคนยกเว้นโทษตัวเองและคนของตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงนายกเขาดูหน่อยฮะ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าหลายคนก็บอกว่า
โทรศัพท์ตัวเองนั้นเป็นโทรศัพท์ที่ไม่ทันสมัย

นะครับ ถ้าท่านมีโทรศัพท์ที่โหลดแอปไม่ได้ ท่านก็ต้องลงทะเบียนเพื่อจะควบคุมได้ว่าจะไปไหนยังไงต่อไปก็เขียนแผนว่าจะไปที่ไหนบ้าง มันจะได้ตรวจสอบได้ช่วยกันนะครับนะใครมีโหลดได้ก็โหลดไปนะครับ อันนี้ก็อย่าไปอ่านหรืออย่าไปฟัง
ข่าวที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับก็ตกใจไปหมด
ผมไม่ทราบว่าจะเขียนกันไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะ
ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหมคะหลังจากที่ฟังเสียงแล้วชัดเจนเนาะ ค่ะ อืม ครับ
ช่วยกันช่วยกันนะครับยังไงก็ถ้าพอจะโหลดใช้ได้
มันเป็นประโยชน์กับท่านนะถ้าท่านติดท่านเป็น
หลายคนแล้วคนสงสัยว่าไทยชนะกับหมอชนะมันต่างกันยังไงครับ
ออกที่ไหนเช็คอินเช็คเอาท์ว่างั้นเถอะนะครับ
มันจะเตือนมันก็ดีนะนะฮะคือถ้าคุณเนี่ยไปในพื้นที่เสี่ยง
หรือว่าอยู่ใกล้คนที่มีความเสี่ยงนะครับ
กลับมาที่ไทยชนะไทยชนะจะเก็บข้อมูลจากการเช็คอินนะฮะ
สรุปให้ฟังอีกทีนึงส่วนเรื่องของไทยชนะเนี่ย
ไทยชนะลงไปปั๊บเขาจะให้คุณ กรอกเบอร์โทรศัพท์
อ้าวตอนนี้คุณอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงอะไรก็ว่าไป
ส่วนหมอชนะเนี่ยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าเข้าปั๊บอย่างแรกที่ต้องทำคือถ่ายรูปหน้าตัวเอง
ถ่ายรูปหน้าตัวเองแต่พอเข้าไปแล้วมันก็จะมีแบบสอบถามว่า
หรือถ้าคุณสงสัยว่าไปแบบนี้ทำแบบนี้จะเป็นยังไง
เขาจะประเมินประเมินและแนะนำออกมาให้ว่าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงนะ
หรือว่าต้องทำตัวยังไงนะควรจะไปตรวจแล้วนะอะไรแบบนี้ครับ

หลักคิดของหมอชนะเนี่ยดีนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นวิธีการคือ
ก็มีแอปพลิเคชันหมอชนะปุ้ยมีแอปพลิเคชันหมอชนะ
พี่เบิร์ตมีแอปพลิเคชันหมอชนะแล้วทุกคนก็ต้องเปิดบลูทูธนะคะ
สมมุติว่าก๊อฟไปพื้นที่เสี่ยงมาแล้วคุณไปห้างห้างหนึ่ง
ฉันไปอยู่ห้างห้างหนึ่งใกล้กับคุณมันแจ้งเตือน
ฉันเลยนะว่าคุณรสรินคุณปุ้ยคุณอยู่ใกล้กับคนที่เคยไปในพื้นที่เสี่ยงมานะ
มันจะแจ้งเตือนแบบนี้ให้เราได้รู้ นี่คือข้อดีข้อดีก็มี
แต่ว่าคือวิธีการสื่อสารก็ต้องแบบชัดเจนด้วย
คืออันนี้มันเชื่อมโยงมาจากการที่มันมีอีกดราม่าหนึ่งโอ้โหโควิดได้ดราม่าเยอะ
คือดราม่าที่ว่าทำไมทำไมไม่เปิดเผยไทม์ไลน์ให้มันครบถ้วน
อันนี้ก็เห็นใจหมอทวีสินคุณหมอบอกว่าไอ้ระหว่างจะงัดแงะข้อเท็จจริงออกมาได้
จากปากแต่ละคนที่ติดเชื้อแล้ว เนี่ย มันยากซะละเกิน นะครับ ใช่ ค่ะ อ่า
บางคนก็ไม่บอกบางคนก็กว่าจะบอก
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าสมมุติว่ารู้ไทม์ไลน์ไปบางคนหมอบางคนพูดแบบนี้นะ
รู้ไปก็เท่านั้นพูดเหมือนผมเลย ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดเถอะ อ่า
ค่ะหมอถึงขั้นเคยพูดนะว่าหมอไม่ใช่เมียบอกความจริงกับหมอเถอะนะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมอีกนิดหนึ่งอีกนิดนึงค่ะ
ตอนนี้เอาล่ะแน่นอนแล้วว่าใครที่ไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ย
ไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากโหลดจริงเนี่ย
ท่านต้องทำไดอารี่บันทึกการเดินทางของท่านไว้นะ
เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าท่านติดเนี่ยท่านสามารถเอาไดอารี่นี่แหละ
ให้เจ้าหน้าที่ดูได้ อันนี้ใช้แทนแอปพลิเคชันหมอชนะได้
บ้าง บางคนจำไม่ได้เหนือสิ่งอื่นใดฮะไม่ว่าไทยชนะหรือหมอชนะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าบ่อนชนะนะฮะเพราะว่าจับไม่ได้เลย ใช่